เอามาดูเรื่องของการสกัดน้ำเข้าถ้ำกันบ้างนะคะ
ก็คือวิธีการเบี่ยงทางไหลของน้ำ
ล่าสุดคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าทำได้สำเร็จแล้วนะคะและจะมีแผนการอะไร
เกี่ยวกับการสกัดน้ำเพิ่มเติมติดตามได้เลยนะคะ
จากคุณอรพันธ์ค่ะเชิญค่ะ ภารกิจการช่วย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า
ออกมาจากถ้ำยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเหมือนทุกวันที่ผ่านมานะคะ
คือเจ้าหน้าที่พยายามเร่งสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้เร็วที่สุด
ขณะที่ความพยายามในการสร้างฝ่ายเพื่อกั้นน้ำไม่ให้ไหลเข้าถ้ำ

ความคืบหน้าการพยายามทำฝายเบี่ยงทางไหลของน้ำที่จะไหลเข้าถ้ำหลวงบริเวณต้นน้ำที่ห้วยน้ำดั้นทางทิศเหนือของถ้ำประมาณสามกิโลเมตร
ล่าสุดนายจงคล้ายวรพงศธรรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตอนนี้สามารถที่จะปิดห้วยน้ำดั้นได้แล้วนะคะ
ซึ่งจะไม่มีน้ำเข้ามาเติมอีกโดยวันนี้จะทำการสำรวจต่อร่วมกับกรมทรัพยากรธรณี
มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ส่วนทางด้านทิศใต้ของถ้ำที่จะมีลำห้วยสองสายคือผาหมีและผาฮี
ที่ไหลมารวมกันเป็นห้วยใหญ่คือห้วยมะกอกได้ทำการปิดฝ่ายห้วยมะกอก
แล้วก็ทำทางเบี่ยงการไหลของน้ำโดยการใช้ท่อส่งน้ำหกเส้นความยาวสองร้อยเมตร
เพื่อเบี่ยงเส้นทางไม่ให้น้ำไหลเข้าถ้ำหลวงโดยคณะทำงานพร้อมชาวบ้านได้ร่วมกันทำงานในพื้นที่
เพื่อไม่ให้น้ำไหลย้อนเข้าถ้ำนอกจากนี้ยังมีการปิดจุดเล็กจุดน้อยที่มีการไหลลงถ้ำด้วย
สำหรับแผนฟื้นฟูพื้นที่เบื้องต้นค่ะจากการสำรวจโพรงทั้งสิบสามโพรง
พบว่าเจาะไปแล้วสามโพรงในส่วนนี้จะมีการอุดโพรงที่ไม่เชื่อมต่อกับถ้ำ
ซึ่งทำได้ไม่ยากส่วนฝ่ายที่เบี่ยงทำน้ำไว้
เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จนะคะก็จะมีการลื้อออกทั้งหมด
เพื่อให้ระบบนิเวศกลับมาเหมือนเดิมพร้อมทั้งได้วางแผนการฟื้นฟูให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
นอกจากนี้ยังได้วางแผนวางระบบเตือนภัยไว้ทั้งหมดทั้งที่บริเวณถ้ำหลวง
และวรรณอุทยานถ้ำหลวงเพื่อป้องกันการเกิดกรณีลักษณะนี้ซ้ำขึ้นอีก
ขณะที่วันนี้ค่ะยังคงมีหลายหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนภารกิจพาสิบสามชีวิตออกจากถ้ำนะคะ
อย่างเช่นพันตรีคริสม็อกทหารบกสถานเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย
ที่มาในนามรัฐบาลออสเตรเลียพร้อมทีมผู้เชี่ยวชาญการกู้ภัยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือ เอ เอฟ พี เพื่อสนับสนุนภารกิจนี้ โดยบอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า
แม้ไม่รู้ว่าจะพาทีมหมูป่าออกจากถ้ำได้เมื่อไหร่เพราะน้ำในถ้ำยังมีปริมาณสูง
แต่ก็จะอยู่ต่อจนพาทีมหมูป่าออกมาได้สำเร็จ ซึ่งจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในตัวของเด็กๆเป็นหลัก
นอกจากนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าประทับใจในน้ำใจของคนไทยที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
สะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ ประทับใจมากด้วยกับ
ความเห็น ความน้ำใจของคนไทยนะครับ
มีหลายคนที่มาที่นี่แล้วก็ ช่วยทำอาหารช่วย
ให้กำลังใจแล้วก็ได้เห็นความสามัคคีของชาวไทยนะครับประทับใจมากครับ
สิ่งที่ดีก็คือว่าเด็กกับครูฝึกทั้ง สิบสาม ชีวิตนะครับมีความแข็งแรงเรายังมีกำลังใจ
เรา คิดว่าแต่มัน กองบัญชาการไทยนะครับ วิธีที่จะเอาออก
แต่คิดว่าจะใช้วิธีที่ปลอดภัยที่สุดดีที่สุดไม่ว่าจะ อ่า
เล็กน้อยนานเท่าไรต้องรอก็คิดว่าวิธีปลอดภัยดีที่สุดจะดีครับ
ส่วนความคืบหน้าการนำน้องๆออกมาจากถ้ำตอนนี้หน้ากาก ฟูลเฟสแมส ได้มาถึงมือเจ้าหน้าที่ซีลแล้วนะคะ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอนเด็กทีมหมูป่าให้ใช้เพื่อเป็นอุปกรณ์ช่วยในการออกจากถ้ำ
ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าไม่จำเป็นที่จะพาออกมาพร้อมกันแต่จะพาออกมาทีละคน
ใครที่แข็งแรงที่สุดก็จะพาออกมาก่อน แต่หากมีปัจจัยเสี่ยงก็จะไม่พาออกมาโดยเด็ดขาดค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าขณะนี้ภารกิจต่างยังคงดำเนินไปด้วยดีนะคะ
วันนี้ตลอดทั้งวันยังไม่มีฝนตกลงมาซึ่งทางเราเองก็หวังว่าจะได้เห็นน้องน้อง
ออกมาจากถ้ำได้ในเร็วนี้ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้า
สุด อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ
คุณคุณอรพันธ์นะคะเรื่องของการระบายน้ำสกัดกั้นน้ำเข้าไปเพิ่มในถ้ำเนี่ย
ยังทำต่อเนื่องเพราะว่าเป็นความปลอดภัยของน้อง
ตอนนี้น้องพยายามเรียนรู้อยู่เกี่ยวกับการดำน้ำเนี่ยนะคะ
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าต้องยืนยันแล้วว่าจริงจังว่าปลอดภัยจริง

จากการเอาน้องออกมาจากทางปากถ้ำวิธีอื่นที่เป็นแผนสำรอง
ก็ยังทำอยู่ นะเรื่องของการเจาะ หาโพรงหา ปล่องต่างๆเนี่ยนะคะ ยังทำค่ะ โพรงใช่ ๆค่ะ